เราพูดถึงเรื่องการคาดการณ์ในอีกไม่กี่ปี
ตอนนี้ที่มีการออกมาแชร์ในโลกออนไลน์ว่า
เมืองไทยของเราเองถือว่าเป็นหนึ่งเมืองที่มีความเสี่ยง

ว่าเหตุใดปัจจัยใดที่ส่งผลต่อสถานการณ์ดังกล่าวที่มีการคาดการณ์มาแบบนี้
และตอนนี้เองครับเราก็ยังอยู่กับดรเสรีสุภราทิตนะครับ
ซึ่งท่านเป็นผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคยังมาให้ข้อมูลกับเราอย่างต่อเนื่อง
คนกรุงเทพหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องเตรียมรับมืออย่างไร
เกี่ยวกับการรับมือสถานการณ์น้ำสถานการณ์ความแห้งแล้ง
ที่กำลังจะมาเยือนเมืองไทยของเราแบบนี้ ครับตรงอื่นผมให้ดูภาพน้ำท่วมที่เราคาดการณ์ไว้ก่อนนะฮะภาพซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพที่ ครับ
ถ้าน้ำท่วมปัจจุบันเกิดขึ้นนะ ภาพก็จะเป็นอย่างนี้ สีน้ำเงินคือเฉดสีที่น้ำท่วม ครับ
สีเขียวสีเหลืองนี่น้ำไม่ท่วม
ทีนี้ภาพขวานี่เป็นภาพที่อนาคตข้างหน้า ห้าสิบ ปี
จะเห็นว่าเฉดสีน้ำเงินเข้ามาก้างเขามากขึ้น
ทีนี้ถามว่าถ้าเราอยู่ในกรุงเทพมือ

ประเด็นแรกเลยเราต้องกรอบว่าต้องอยู่ในสีเขียวสีเหลืองเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าอยู่แถวนี้ปลอดภัย
เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ามีระบบคันกั้นน้ำ
ที่เราเรียกว่าขันกันน้ำพระรามหลี

แต่ปัญหาคือว่าที่อยู่ทางเหนือแหละเห็นไหมฮะ
อยุธยาปทุมธานีนนทบุรีใช่ไหม
พวกนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรก็เยอะ
แล้วก็เป็นที่ทุ่งนาก็เยอะนะ อืม
แถวนี้จะปรับตัวกันอย่างไรนะฮะ ครับ
อย่างลักษณะการมาของน้ำคือมาตามฤดูกาลไหมครับ

หากันยาตุลา พฤศจิกา นะครับ กันยา ตุลา อ่าครับ

แต่ว่าถ้าน้ำน้ำมาแน่
ทีนี้ประเด็นหนึ่งประเด็นหนึ่งคือว่า
การที่คนที่อยู่ริมทะเลนะครับ

น้ำที่มาด้านล่างก็คือเป็นน้ำจากน้ำทะเลหนุนขึ้น

มีการระบุชัดเจนนะครับ
ว่าอันนี้คือฝนนะกับ

เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย
ปีเกิดครั้งหนึ่งเนี่ย อนาคตข้างหน้าจะเกิดทุก สิบ ปี เร็วขึ้น เร็วขึ้น ยกตัวอย่าง
ง่ายปี ห้าสี่ โอ้โหหลายคนจำได้ดีน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ
มหานคร ครั้งนั้นเขาบอกกี่ปีครั้งนะครับ สามสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี ครั้ง ถ้าหากมาเทียบกับกราฟนี้แล้วอีก กี่ปีในรอบเจ็ด สิบปี ครับครั้งนั้นใช่ ครับ
ครับมีโอกาสเกิดอีก เพราะฉะนั้นถ้า เจ็ดสิบ ปีข้างหน้านะครับปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสแค่
ประมาณ เจ็ดแปด ปีใน อนาคต เจ็ดแปดปี ตอนนี้ผ่านมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับครับ
ดังนั้นอีกประมาณ สองสาม ปีเรามีโอกาส ที่จะได้ เห็น ก็ต้อง ระมัดระวังใช่
ถูกไหมครับ ถ้าหากบริหารจัดการน้ำไม่ดีเจอแน่นอน

สำหรับวันนี้ทางจับตาเตือนภัยก็ขอบคุณดรเสรีสุภราทิตนะครับ
ที่ให้ข้อมูลซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์จริง
สำหรับการใช้ชีวิตหลังจากนี้เป็นต้นไปท่ามกลาง
การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศภูมิอากาศ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
รับมือไม่ทันก็อาจจะต้องสูญเสียทั้งชีวิต

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ